ฟุตบอลไทยกับจีนนะครับความเคลื่อนไหวของตัวนักเตะก็ไม่เป็นไร
ไปอ่านกันเอาตามพวกเว็บไซต์ต่าง
ที่พี่เจสนใจเป็นอะไรคะ

มีคนตั้งคำถามว่ามาหรือเปล่า
ก็คำตอบคือมานะครับแล้วก็รุ่นไหนมา
ก็บอกว่าก็คงจะปนกันมานะครับมาเชียร์ขอบสนาม

อาจจะมามีมินิคอนเสิร์ตก่อนที่จะมีเกมการแข่งขัน
แต่อย่างไรก็ตามทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งมวลนะคะ
ใช่เพราะว่าบางครั้งมันถ้าต้องเอาเวทีเข้าไป
คือไปก่อกวนในพื้นที่ข้างสนามจริง

คือบางเกมเนี่ยเขาไม่ให้แต่ว่าอันนี้เดี๋ยว
เบื้องต้นก็คงจะแจ้งให้ทราบก่อนว่ามาแน่
อยู่ตรงไหนเวลาไหนเดี๋ยวว่าอีกทีหนึ่งนะครับ
ส่วนเรื่องเซอร์ไพรส์เนี่ยตัวนายกสมาคมก็บอกว่า
คือบอกว่ามีรุ่นที่สองมาแสดงเปิดตัว

รุ่นที่หนึ่งจะมาหรือเปล่าก็ยังไม่ได้
จะต้องมาหรือเปล่าลุ้นก็เอาแต่เขาบอกว่ามีเซอร์ไพรส์

โดยทีมชาติไทยนะคะก็จะเข้ามารายงานตัว
ที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะคะ

ก็คือจะเข้ามารายงานตัว ยี่สิบแปด พฤษภาคมตอน สิบโมงสิบห้า

ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสด

วันเสาร์ที่สองมิถุนายน
เข้าสัญญาณถ่ายท่อสดหกโมง